นาฬิกายี่สิบสองนาทีครับช่วงนี้เป็นช่วงของงานบุญ

ทำดีทำบุญใครทำกระถิ่นนะครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ค่ะพูดแบบนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูชาวบ้านเนี่ย
เขาไปทอดกระถิ่นกันเป็นกระถิ่นสามัคคีประจำปีค่ะ
คุณผู้ชมที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
แต่ว่าภาพนี้ที่จะให้ดูมันน่าประทับใจ
สวยงามเลยอะ อืมครับ ใช่ ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราโดยสารรถไฟ
เราก็จะเห็นว่ารถไฟจอดที่สถานีปกติถูกไหมจอดที่ชานชาลาปกติถูกไหม
แต่ว่าภาพนี้รถไฟจอดนอกสถานี
เพราะว่าคนที่อยู่บนขบวนรถไฟเขาไปงานบุญงานกระถิ่นกัน
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูเลยค่ะนี่บรรยากาศมันเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ
เขาแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียค่ะคุณผู้ชม

คือผู้โดยสารลงมาจากรถไฟนี่เป็นพันคนเลยนะคะ
เป็นรถไฟขบวน สี่สี่เจ็ด ต้นทางที่หน้าวัดธาตุน้อย
ในอำเภอช้างกลางอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วที่เห็นเนี่ยชาวบ้านเขาจะไปงานบุญ
จะไปทอดกระถิ่นสามัคคีของทางวัด จุดตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นชาย
สถานีอื่นๆนะคะคุณผู้ชม เพราะว่ามันไม่ได้เป็นสถานีรถไฟ แต่ว่ามีเจ้าหน้าที่ของทางรถไฟเนี่ยนะคะ มาคอยอำนวยความสะดวก แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยเลย
พุทธศาสนิกชนที่เดินทางมา
ก็ศรัทธาในท่านพ่อคล้ายวาจาศิษย์หรือว่าพระครูพิสิทธิ์อัฐการ
ที่เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดธาตุน้อย
ก็เลยพร้อมใจการเดินทางมาทำงานบุญ
มาทอดกระถิ่นประจำปีแบบนี้นะคะ
โดยเจ้าหน้าที่การรถไฟก็พอรู้ว่ามีชาวบ้านมีประชาชน
เดินทางมาเป็นจำนวนมากก็เลย จอดรถไฟให้เป็นพิเศษเลยค่ะ
นี่แหละค่ะบริเวณด้านหน้าวัดนะคะ
ว่าจะไม่ใช่สถานีรถไฟก็ตาม
แล้วเขาบอกด้วยนะคุณว่าจะมีการจอดแบบนี้
เป็นประจำทุกปีเลยช่วงแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ ครับ